มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลิกขจาย
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวดีกันบ้างครับ
หลังจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต

ก็หลายคนใช้ช่วงเวลานี้เป็นจุดเริ่มต้นในการทำความดี
เราได้เห็นข่าวของนักเรียนอาชีวะที่มารวมตัวกัน
แล้วก็กล่าวคำปฏิญาณว่าหลังจากนี้จะไม่ทะเลาะวิวาดกันเพื่อพ่อ
เราได้เห็นจิตอาสานะคะอย่างลูกเสือ
มาช่วยกันเข็นรถวิวแชร์ให้กับผู้สูงอายุผู้พิการ
รวมถึงดิฉันไปรายงานสดคุณทัศนัย
แล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศรอบพระบรมมหาราชวัง
มีเรื่องราวดีมีน้ำใจของคนไทยที่เกิดขึ้นนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ควรจะเพิ่มเติมข้อมูลในสกู๊ปเมื่อสักครู่ด้วยว่า

มูลนิธิราชประชานุเคราะห์แล้วเนี่ย
ยังมีเรื่องที่เป็นที่จดจำก็คือว่า

มีเด็กกำพลาเกิดขึ้นเยอะเลยครับ
หลายคนศูนย์พ่อสิ้นแม่

ได้รับทุนเรียนต่อมา
จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นี่แหละครับ
ใครมีปัญญาจะเรียนจบปริญญาตรีเรียนไปเลย
ใครจะเรียนต่อจบปริญญาโทเรียนไปเลย
ใครมีความสามารถจะเรียนต่อถึงปริญญาเอกเรียนได้เลย
แล้วเด็กกำพลาเหล่านั้นก็กลายมาเป็นกำลังของชาติ
อยู่ในเวลานี้เยอะหลายคน

เข้าไปทำงานในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ก็หลายคน
แล้วตอนหลังก็เกิดพายุเกที่ชุมพร

ก็ได้เงินจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
ส่งเสียจนเรียนถึงที่สุดเหมือนกัน
เรื่องที่คุณกอล์ฟและคุณน้ำแข็งบอกเมื่อสักครู่
หลังจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต
ท่ามกลางความโศกเศร้าของประสบกนิกรคนไทย
มี การตั้งปณิธานดีๆขึ้นมาเยอะจากคนหลายกลุ่ม
ที่ตั้งใจจะพูดวันนี้ก็เพราะว่า
ในช่วงข่าวเมื่อประมาณสักหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตไม่นาน
มีข่าวชิ้นหนึ่ง เตะหูเตะตามากก็คือว่า
ข่าวที่นักเรียนอาชีวะ ที่โรงเรียนหลายโรงเรียน
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เขาได้มารวมตัวกัน
แล้วเขาก็ตั้งปณิธานว่า เขาอยากจะทำดีเพื่อพ่อ
สิ่งที่เขาคิดว่าเขาน่าจะทำได้ก็คือว่า
เขาประกาศว่าเขาจะเลิกทะเลาะวิวาดกัน
เลิกตีกัน ผมนั่งดูข่าวนี้แล้วก็ มีความ
ประทับใจว่าถ้าทำได้อย่างนี้จริง ก็จะเป็น
เรื่องดีมาก เพราะว่า ข่าวนักเรียนอาชีวะตี
กันเนี่ย ได้สร้างความสะเทือนใจให้กับคนไทย
มานานพอสมควรแล้ว มีพ่อแม่หลายคน สูญเสียลูก
เพราะว่าเกิดเหตุทะเลาะวิวาท ตีลันฟันแทงกัน
พี่ศูนย์น้องน้องเสียพี่ แล้วก็ เกิดความเสียหายตามมา
มากมายจนกระทั่ง พ่อแม่หลายคนไม่อยากจะส่งเสีย
ลูกเรียนอาชีวะ กลัวจะไปถูกตีถูกยิงถูกแทง
ตายซะก่อน ทั้งทั้งที่รัฐบาลเองพยายามจะส่งเสริม
ให้คนเรียนอาชีวะ เพราะว่ายังมีแรงงานที่ต้องการ
นักเรียนอาชีวะอีกมาก แต่ว่า
คนก็ไม่กล้าส่งลูกเข้าไปเรียน ฉะนั้นปณิธานของคน
เหล่านี้ ถ้าทำได้ก็จะเป็นเรื่องที่วิเศษมาก มีข่าว
เพิ่มเติมมาวันนี้ก็คือว่า นายตำรวจท่านหนึ่งพล
ตำรวจตรีสุทธิ พวงพิกุล ท่านเป็นผู้การจังหวัด
พระนครศรีอยุธยา บอกว่าได้มาร่วมกับวิทยาลัย
เทคนิคพระนครศรีอยุธยาใช้โอกาสดังกล่าว มา
ผลักดันนักศึกษาระดับอาชีวศึกษา จากสถาบันต่างๆใน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ห้า สถาบัน จำนวน สี่ร้อย คน
ให้มาทำกิจกรรมนั่งสมาธิและปฏิญาณตนว่า จะไม่
ก่อเหตุทะเลาะวิวาท เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาที่
ผ่านมานี่เอง เรื่องนี้ ปลัดกระทรวงศึกษาธิ
การคุณชัยพฤกษ์เสรีรักษ์ บอกว่าได้รับนโยบายของ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ให้มาหารือร่วม
กับผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาและ
ผู้แทนบริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษา
เพื่อให้เด็กอาชีวะได้มาจัดกิจกรรม
คน ปฏิญาณตนเพื่อพ่ออาชีวะสมานฉันท์
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งหนึ่งในกิจกรรมที่จัดคือ
ให้เด็กอาชีวะทั่วประเทศทั้งของรัฐและเอกชนรวมกัน เก้าร้อยสิบสี่ แห่ง
ให้มาปฏิญาณตนอาชีวสมานฉันท์พร้อมกันในวันที่เก้าพฤศจิกายน
เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที
ส่วนในกรุงเทพ ปริมณฑลเนี่ยให้รวมตัวกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
จากนั้นก็จะเคลื่อนขบวนไปยังท้องสนามหลวง
เพื่อรับโอวาทจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นี่คือสิ่งดีๆที่ ได้เกิดขึ้นที่จังหวัดอยุธยา
แล้วจะนำมาต้นแบบมาเป็นต้นแบบที่ปลัดกระทรวงศึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
จะเอามาดำเนินการขยายผลต่อ
แล้วอีกเรื่องหนึ่ง เนี่ยฮะเห็นในจอเนี่ย

นักเรียนอาชีวะเนี่ยเอาสีขาวไปทาทับข้อความที่ เคยถูกขีดถูกเขียน
เอาไว้เยอะแยะไปหมดตามสะพานตามตอม่อตามที่ไหนที่ไหนเห็นกำแพงว่างๆเนี่ย
ก็พวกนักเรียนอาชีวะเองนี่แหละ ที่ส่วนใหญ่เอาสีไปพ่นกัน
สถาบันนี้เป็นพ่อสถาบันนั้น อะไรทำนองนี้ครับ
พอวันหนึ่งเขาก็ลุกขึ้นมา ไปหาสีขาวมา แล้วก็ทาทับ ข้อความทั้งหลายทั้งปวงที่พวกเขาน่ะเขียนกันขึ้นมา
แล้วก็บอกว่าต่อไปนี้ก็จะไม่ทำอย่างนี้แล้ว

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เทศบาลกทมทั้งหลายลบกันไม่ไหว
ลบแล้วก็มาพ่นต่อลบแล้วมาพ่นต่อ
ฉะนั้นถ้าการปฏิญาณตนคราวนี้จะเกิดความสำเร็จ
ก็ถือว่าก็จะเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่ง
เรื่องเล่ารอบกำแพง มหาราชวังวันนี้
ที่คุณน้ำแข็งบอกเมื่อสักครู่ว่า มีอาสาสมัครเยอะนะครับ
ที่ยังหลั่งหลั่งไหลเข้ามาพยายามอุทิศตัวทำตนทำทุกอย่าง
อีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี้ ได้เห็นภาพของนักศึกษาเยอะเลยครับ
ถือถุงดำเดินเก็บขยะ
เจ้าหน้าที่กอทมบอกว่าถ้าไม่มีอาสาสมัครเหล่านี้มา
ลำพังเจ้าหน้าที่เก็บไม่ไหวหรอกครับ
ถือถุงดำมาแล้วก็มาเก็บ
บางคนก็เดินถือไปแล้วก็บอกมีขยะทิ้งได้เลยนะครับ
แล้วก็บางคนก็มาเข็นรถ ให้กับ คนที่เป็นคนพิการ

นักศึกษาบางคนคนหนึ่งในกลุ่มนี้
เขามาบอกผมว่า เพื่อนเขาบางคนเนี่ย
อยู่บ้านทำอะไรไม่เป็นเลยครับ
เป็นลูกคนมีตังค์ ตื่นจากที่นอนยังทำที่นอนเองไม่เป็นเลย

เขาก็ลุกขึ้นมา เขาก็ลุกขึ้นมา ถือถุงดำ
มาเดินเก็บขยะรอบสนามหลวง

แล้วเขาก็เล่าให้พ่อฟังว่าเขากลับไปบ้าน
มอมแมมไปอย่างนั้น พ่อแม่ก็งง ว่า
ลูกมาทำอย่างนี้ได้เหรอ
นี่ก็เป็นการจิตสำนึกที่เปลี่ยนชีวิต
ของเด็กอีกหลายคนที่อยากจะลุกขึ้นมาทำดี

ส่วนพวกที่มาแจกข้าวแจกของเนี่ยก็ก็ยังเยอะนะครับ
เต็นต์แจกข้าวแจกของ

คนพิการเดินไม่ไหว
ก็จะมีคนเข็นมาให้

แล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้มาต่อเนื่องหลายวัน

ไปสนามหลวงตอนนี้เราจะเห็นภาพที่
เราเราเห็นภาพแล้วเราเกิดความประทับใจว่า

คนไทยพร้อมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่
ฉะนั้นก็เป็นบรรยากาศดีนะครับ

ขอจารึกถึงอาสาสมัครเหล่านี้ว่า
พวกเราล้วนมวลมิตรจิตอาสา

ต่างมาอยู่ที่นี่
มาด้วยความจงรักและภักดีมาทำนั่นทำนี่ที่ศรัทธา
เข็นรถ มาเก็บขยะ มาแจกของ
มารับใช้พี่น้องทั่วหน้า
เหนื่อยนักพักปาดเหงื่อบางเวลา
แต่ก็ภูมิใจว่าได้มาทำ